กันที่อีกหนึ่งเพื่อนซีนะคะ
คุณดิวอริสราและคุณแอร์พันธิรา

มันต้องรักกันจนวันตาย

ได้มาเจอกันแล้วสาวแอร์เนี่ยได้ไปเยี่ยมหลาน

แต่ก่อนไปเจอหลานนี่เจอพี่แจ๊กกะลีนก่อนเลยนะจ๊ะ
แอร์บอกเลยนะว่าหลังแต่งงานกับคุณไอซ์ไปเนี่ย

วงนี้ไม่หายแล้วนะจ๊ะเพชรไม่หายแล้วนะจ๊ะ
ส่วนเพื่อนซีลูกดิวนั้นสาวแอร์บอกว่าโอ้โหยอมซูฮกให้จริง
คืองงมากในความเป๊ะปังของหุ่น
คือกลับมาสวยสับได้ในพริบตาคุณผู้ชม

แต่ลูกดิวก็ฟื้นร่างกลับมาแล้ว
ฟิตแอนด์เฟิร์มออกไปจอยดูคอนเสิร์ตแล้วคุณคิดดู
เดี๋ยวไปฟังเสียงสาวแอร์เขาเมาเพื่อนกันหน่อยค่ะ ยิ่งแต่งงานยิ่งสวยเนาะ มันต้องดูแลตัวเอง
คุณมากๆนะคะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากแบบว่าพยายามดูแลตัวเองเอาไว้ เพราะว่า plan ว่าจะมีน้อง อุ้ย เพื่อนเราลูก ดิวหุ่นนางทำไมไวจัง ก็คุณดิวอะก็ต้องยกให้นางก็คือว่านางเป็นตัวแทนของความเป๊ะอยู่แล้วคลอดลูกเสร็จปุ๊บ
มีแต่พี่สาวพี่สาวแอร์ก็ถามว่าแบบ
เฮ้ยนี่คือทำไมหุ่นดิวแบบได้ขนาดนี้แล้ว

เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังกลัวในเรื่องของโควิดด้วยค่ะ

เพราะว่าอะไรเพราะพรุ่งนี้ดิวอริสราจะมาออกงานอีเวนต์ถูกไหม
ใช่เขาเปิดตัวบอสสาวมีผลิตภัณฑ์จ้า
เอาล่ะต้องได้เจอแล้วก็จะได้เห็นหุ่นสับของนางแล้วนะ